ล่าสุดทางด้านของภาคเอกชนออกมาแสดงความเป็นห่วงนะครับว่า
ถ้าไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ตามกรอบเวลา
หรือเกิดเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างจนนำไปสู่เกิดการชุมนุมทางการเมือง
จะทำให้เศรษฐกิจของไทยนั้นจะหยุดชะงักไปถึงปีหน้าได้นะครับ

มีความกังวลกับเรื่องของศูนยากาศทางการเมือง
เอกชนต้องการอยากจะเห็นการจัดตั้งรัฐบาลเร็วที่สุดตามกรอบเวลาคือต้องได้เดือนสิงหาคมนี้
เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนและประชาชนผู้บริโภค
ถ้ามันยืดเยื้อมันจะส่งผลเสียต่อเศรษฐกิจ
และถ้าเลวร้ายไปถึงขั้นเกิดการชุมนุมประท้วงต่างก็จะส่งผลอย่างแน่นอน
แล้วจะทำให้เศรษฐกิจนั้นหยุดชะงักลากไปถึงปีหน้าได้ครับ
ทางด้านของนายพยงศรีวณิชนะครับประธานสมาคมธนาคารไทยเป็นกรรมการ
เป็นประธานกรกรท่านก็บอกนะครับว่า
เงินเฟ้อตอนนี้เนี่ยยังคงเป็นปัจจัยที่ท้าทายมากกับเรื่องของเศรษฐกิจนะฮะ
การปรับขึ้นดอกเบี้ยที่ผ่านมานะฮะดอกเบี้ยนโยบายจาก ศูนย์จุดสองห้า
ทำให้ต่อปีแล้วอยู่ที่สองเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ย
และแนวโน้มดอกเบี้ยจะปรับสูงขึ้นกว่านี้อีก
ทั้งหมดทั้งมวลจะกลายเป็นแรงกดดันสำคัญ
การฟื้นตัวเศรษฐกิจของประเทศไทย
โดยเฉพาะการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำอีก
มันก็จะมีผลทำให้เงินเฟ้อปรับเพิ่มสูงขึ้นไปอีกนะครับ
แล้วก็เสนอแบบนี้จะปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ
คุณต้องเพิ่มทักษะแรงงาน
แล้วก็การผลิตแรงงานให้มีความเหมาะสม
มีประสิทธิภาพไปพร้อมกันกับการปรับขึ้นค่าแรงด้วย
แล้วจะทำให้ทุกอย่างนั้นเดินหน้าต่อไปได้

และอยากให้มีการจัดตั้งรัฐบาลได้อย่างเร็วที่สุดนะครับ